ในจังหวะที่เราทุกคนพยายามยกกาดสูง
ป้องกันตัวเองปฏิบัติตามกฎกติกาอย่างเคร่งครัด

สนใจว่าเขาจะป้องกันเขาจะช่วยกันทำอะไรอยู่
มีวัยรุ่นที่เป็นคนทำงานโรงงานที่พระประแดงนะคะ ปิดห้องมั่วสุมเสพเคตามีนอยู่แบบนี้ค่ะ
นี่อายุเนี่ยประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้านะคะเป็นผู้หญิงห้าผู้ชายห้า
อันนี้ชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจเลยเพราะว่า เห็นว่ามีคนมามั่วสุมเปิดห้องกันแบบค้างคืน
เปิดเพลงเสียงดังอึกกระทึกครึกโครมลักษณะเหมือนมั่วสุมเสพยาเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เลยที่ชั้นสี่ของโรงแรมสิบสี่
กำลังมั่วสุมเสพยาอยู่จริง
ของกลางเป็นเคตามีนชนิดผงนะคะ
สิบซองเล็กน้ำหนักรวม เก้าจุดสี่ กรัม

ทำไมทำไมเขาถึงต้องมาเปิดห้องรวมตัวกันเสพยาแบบนี้

พวกเรานัดรวมตัวกันเสพยาดีกว่า
นี่ค่ะวิธีการคลายเครียดของคนกลุ่มนี้นะคะ

โอ้โห หมดคำจะพูดจริงๆ
คุณยิ่งทำแบบนี้สถานการณ์มันยิ่งเครียด

คุณจะไปเป็นภาหะคุณจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่หรือเปล่านะคะ
ล่าสุดตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะคะ
ร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิต่อจิตประสาทประเภทสอง
ก็คือเคตามีนไว้ในความครอบครองเพื่อขาย
นี่คือข้อหาค้ายาเสพติดเลยนะ
แล้วก็ร่วมกันฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
และไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะคะ
ตอนนี้ทั้งสิบคนและของกลางเนี่ยอยู่ที่สพพระประแดง
ส่งไปให้ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
ส่วนโรงแรมโรงแรมก็มีความผิดนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม

หรือปล่อยประละเลยให้กลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้เนี่ย

คือถ้าโรงแรมรู้แล้วยังปล่อยให้เข้าไปรวมอยู่แบบนี้

มันจะมีบางคนที่เหมือนกับว่าค่อยแอบเข้าไปแอบเข้าไป